ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ผมตอบในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ถามว่าผมเห็นชอบไหม ผมก็จะลงเห็นชอบ

เพราะมันอย่างใดอย่างหนึ่งมันไปไม่ได้หมดทุกอย่างกลับไปที่เดิมหมด

คำถามก็คือแล้วสวล่ะ

แต่ทำไมมีอำนาจเทียบเท่ากับองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งแบบสส

การไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของผมเนี่ย

และที่ผมชักชวนให้ทุกคนพิจารณาจากเนื้อหาสาระ
การลงมติรับหรือไม่รับ
จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาบอกว่าชอบหรือไม่ชอบ
เชียร์หรือไม่เชียร์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทางการ
ผมมีความเห็นว่าการโหวตไม่
เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้บอกหรอกนะฮะ
อย่างคือเอาตรงที่สุดเนี่ยคือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ
แต่ว่ารับหรือไม่รับนั้นเนี่ยนะครับ
มันเป็นปัญหาเรื่องความชอบธรรม
ทุกเสียงของท่านเนี่ยมีความหมายอย่างยิ่งนะครับ
ในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่ใช้ในการปกครองประเทศ
ประชาชนทุกคนต้องอยู่ภายใต้รัฐมนูล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เปิดหัวรายการไปเมื่อสักครู่นี้
เขาตอบกันคนละคำถามกับที่เราจะถามคุณผู้ชม
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป

เราจะเปลี่ยนให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมตั้งแต่วันศุกร์นี้เลยนะคะ
ว่าคุณผู้ชมจะไป ไม่ไป
หรือยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะไปหรือไม่ไป

แล้วซอบกว่าเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก่อนที่จะต้องเริ่มต้นเช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นใครไปไม่ได้
เมื่อสักครู่นี้โยนกล่องโชว์อีกรอบนะ ในหัวรายการนะคะ
เราจะคุยกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหนึ่งท่านค่ะ
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรสวัสดีค่ะอาจารย์

วันนี้ไม่ได้เอากล่องมานะครับ
ไม่แซวเรื่องกล่อง ไม่แซวเรื่องสายรัด ค่ะ

จริงแล้วโดยลักษณะของการออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยคนจะคุ้นมากแล้ว
เราเลือกตั้งกันไม่ได้ห่างกันมากนะคะ
แต่ทีนี้พอมันเปลี่ยนมาเป็นออกเสียงประชามติ
อย่างเวลาสื่อมวลชนเวลาจะพูดสื่อสารบางคำก็ต้องเปลี่ยน

หรือวิธีการทำบางอย่างเวลาไปถึงหน่วยออกเสียงประชามติ
ก็ต้องเรียกอีกแบบแล้วก็ต้องทำอีกอย่าง

ดิฉันตั้งคำถามเนี่ยฝ่ายออนไลน์ของเรามาเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้ ตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปอันนี้ได้นะอ่าฮะครับผม
คือการทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของผล
ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบเนี่ยทำไม่ได้
คือทำได้แต่ห้ามเผยแพร่ผลใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นช่วง เจ็ด วันก่อนวันออกเสียงเนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องของผลการออกเสียงนะครับว่า
ท่านจะรับไม่รับเห็นชอบไม่เห็นชอบ
แต่ไม่สามารถเผยแพร่ผลได้
ก่อน สิบหกนาฬิกาของวันที่ เจ็ด สิงหาคม

นาฬิกาแป้งนะฮะตรงนั้นนะ

หลังจากที่ได้สำรวจประชาชนจำนวนเท่านี้ราย
ประชาชนเห็นชอบเท่าไหร่ไม่เห็นชอบเท่าไหร่
ประกาศได้เลยตอน สิบหกนาฬิกา วันที่ เจ็ด สิงหาอืม
คือที่อาจารย์บอกคือถ้าเราคุยกันตั้งแต่ตอนนี้
ไปจนถึงสี่โมงเย็นวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะ

หรือถ้าจะถามคุณผู้ชมว่ารับไม่รับเนี่ยถามได้

โมงเย็นหนึ่งวินาทีค่อยเผยแพร่

สำรวจความคิดเห็นประชาชนได้ไหมว่ารับไม่รับ

โอ้ช่วงตอนนี้ทำตัวกันไม่ค่อยถูกค่ะ

เหมือนกับการเลือกตั้งทั่วๆไปทุกครั้งเหมือนกันนะฮะว่าห้าม

ถ้าคนที่เป็นสถาบันการศึกษาที่เขาเคยทำบ่อย

อาจารย์ตกลงคราวนี้ที่เราต้องเตรียมไปที่มันจะแปลกกว่าครั้งอื่น

คือปกติลายนิ้วมือเมื่อก่อนก็เคยทำนะ

สองเป็นสัญลักษณ์ว่าได้ใช้สิทธิ์แล้ว
อย่างประเทศอื่นเนี่ยบางครั้งเวลาไปใช้สิทธิ์เนี่ย
เขาใช้หมึกแต้มเลยนะที่นิ้วนะครับที่เล็บ
แล้วบางทีลบไม่ออก สาม วัน เจ็ด วันเลย นะฮะ ค่ะ
แต่ของเราก็ใช้เพียงแค่สแตมป์ลายนิ้วมือเพื่อแสดงตัวนะครับ

แล้วก็เป็นความภูมิใจด้วยว่าใช้สิทธิ์แล้ว
เหมือนเอาทองเหมือนเอาทองไปตึ้งเนอะ แหม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอันนี้เป็นการใช้สิทธิ
เพราะฉะนั้นถ้าใครวันนั้นเนี่ยนิ้วหัวแม่โป้งเลอะเนี่ย
คนนั้นคือคนเรียกว่าเป็นคนที่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

ใครนิ้วหัวแม่โป้งไม่เลอะนะไล่ไปเลยให้ไปใช้สิทธิ์โดยเร็ว อันนี้เดี๋ยว ล้างกี่วันออกอาจารย์
ล้างออกแล้วครับไม่มีปัญหา อาจารย์คือใช้นิ้วหัวแม่มือด้านขวาเหรอคะ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ถ้าสมมติเกิดมี ไม่สะดวกทั้งหัวแม่มือซ้ายและขวาก็เป็นนิ้วชี้ป่ะ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับ

นะครับที่จะต้องมีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก และยังไม่หมดอายุ นะเพราะนั้นใบขับขี่ใช้ได้พาสปอร์ตใช้ได้บัตรข้าราชการใช้ได้ บัตรบำนาญใช้ได้เพราะบัตรเหล่านี้เนี่ยจะมีทั้งรูปถ่ายเลขประจำตัว สิบสาม หลักแต่สำคัญคือต้องไม่หมดอายุ บัตรหมดอายุใช้ใช้ได้อย่างเดียวคือบัตรประจำตัวค่ะ อืม อืม ค่ะอืมประชาชน อืมค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ

วันที่เจ็ด วันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสีอะไร นะครับ เครื่องหมายกากบาทก็คือจะต้องมีจุดตัดอยู่ภายในกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าไปตัดนอกกรอบนอกกรอบสี่เหลี่ยมก็ใช้ไม่ได้ ค่ะ อืม เครื่องหมายกากบาทเท่านั้น ค่ะ อ่า ตัดแบบไม่ไม่ต้องสวยไม่ต้องเต็มกรอบได้ไหม ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรครับไม่ เป็นไร จะองศาเอียงไงก็ได้จะเป็นเครื่องหมายบวกก็ยังได

ทำส่วนล่างด้วยนะคะเนี่ยเขาจะมีคำถามเพิ่มเติมที่ฉันให้อาจารย์วันชัยอธิบายไปแล้วเมื่อสองวันก่อน นะอาจารย์ก็เหมือนกันค่ะถามว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ด้วยกากบาทเหมือนกันคำถามอาจารย์สมชัยคือว่าอาจารย์เวลานับว่าบัตรดี นอกเหนือจากดูที่ลักษณะเครื่องหมายกากบาทแล้วนับยังไงอีกบ้างคะ อืม ครับผม ครับผมคือผม
ว่าทำเครื่องหมายครบทั้งสองส่วนอืมทั้งส่วนบนส่วนล่างนะครับค่ะนะฮะก็คือกากบาทได้ครบทั้งสองส่วนนี่คือบัตรดีค่ะบัตรดีบางส่วนคือทำเครื่องหมายกากบาทถูกต้องเพียงแค่ส่วนเดียวอาจจะเป็นส่วนบนหรือส่วนล่างก็แล้วแต่สมมุตินะครับวันนั้นเนี่ยไปออกเสียงตอบข้อบนข้อเด

เขาก็ทำเครื่องหมายดอกจันบ้างหรือเขียนกอไก่ลงไปบ้าง แล้วเวลานับคะแนนปั๊บเนี่ย เออเขาก็จะบอกว่าเนี่ยของฉัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันโหวตให้คุณแล้วนะนะนี่คือลักษณะการซื้อเสียงในอดีต
ดังนั้นจึงมีกฎหมายห้ามครับว่าห้ามทำสัญลักษณ์ใด
หรือเขียนข้อความลงบนลงบนบัตรนะครับ
อันนี้เพื่อป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้งในอดีต
เส้นหมึกที่ทำลักษณะอื่นบนบัตร
ที่ไม่ใช่กากบาทในกรอบที่ให้ไว้ถือว่าทำบัตรเสียทั้งใบ เอ่อ ข้อความสิ
เขียนข้อความหรือสัญลักษณ์อื่นใด
เช่นอาจจะเป็นสมมุตินะว่าเป็นดอกจันทร์สามอันที่มุมขวาบน

ทั้งใบนะครับแต่ถ้าหากว่าสมมติว่ามันเลอะโดยไม่เจตนาเนี่ย
อันนั้นกรรมการประจำหน่วยสามารถวินิจฉัยได้
เช่นหมึกอาจจะเลอะ เปื้อนออกไปอย่าง นี้เป็นต้นนะอ๋อ อา ค่ะๆ
อันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ซีเรียสมาก ไม่ได้ซีเรียสนะ เข้าใจ

ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันต้องเลือกกากบาทสองคำถามนี้เลยเหรอ

รู้สึกแค่ว่าเห็นด้วยกับบางอย่างเท่านั้น

เลือกตอบคำถามใดคำถามหนึ่งถือว่าดีบางส่วน

นะคะ ที่ย้ำมากๆไม่ใช่อะไรอาจารย์
เราไม่เคยกันใช่ไหมเราไม่เคยเนอะนะคะอาจารย์
คืออย่างนี้ คุณจอมขวัญเวลาไปถึงหน่วยออกเสียงนะ
คุณจอมขวัญสังเกตดูนะครับว่าเขาจะมีแนวรั้วกั้น
ที่เป็นพลาสติกสีเหลืองเดี๋ยวนี้ทำสวยเลย นะครับ ค่ะค่ะ
รอบหน่วยที่เลือกตั้งนะฮะ
จำง่ายๆครับว่านอกเส้นพลาสติกสีเหลืองเนี่ย
ทำอะไรทำได้หมด เช่นถ่ายรูป
ไปถึงปั๊บจะเซลฟี่ตัวเองถ่ายรูปเพื่อนอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยหน้าหน่วยทำได้หมดไม่เป็นปัญหา
แต่เมื่อเดินเข้าไปในแนวรั้วดังกล่าวแล้วนะครับ
อย่าไปเซลฟี่ อย่าไปถ่ายรูปบัตรของตัวเอง
อย่าไปถ่ายรูปการลงคะแนนของคนอื่นผิดกฎหมาย
เพื่อนอยู่นอกเส้นเราอยู่ในเส้น
ครับผมได้ครับถ้าเพื่อนอยากถ่ายถ่ายได้เลย

ชูบัตรอย่าให้เห็นนะครับว่าตัวเองใช้สิทธิ์อย่างไร

เพื่อนถ่ายนะเราแค่ชูเราผิดไหม

ผิดทั้งคู่เลยครับ คุณจอมขวัญลองดู

ก็คือเป็นการไปล่วงรู้ถึงการใช้สิทธิ์ของคนอื่นนะครับ
แต่ถ้าสมมุตินะฮะคุณจอมขวัญอยากจะเท่
เช่นท่าหย่อนบัตร ท่าหย่อนบัตร
พับเรียบร้อยแล้วนะยืนที่หีบ

เป็นความภาค ภูมิใจครั้งหนึ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอืม
เราก็เห็นนายกก็หย่อนอย่างนี้นะฮะ
ใช่ไหมเวลาที่เขาไปใช้ไปลงคะแนนเสียงเนี่ย
ก็คือ เอ่อ ทำมือในการที่เอาบัตรลงหีบต่างๆเหล่านี้

แต่ถ่ายจากนอกหน่วยนะอย่าไปถ่ายในหน่วย
แล้วถ้าแบบพับบัตรออกมาให้เห็นว่ากาอะไรอาจารย์

คือการออกเสียงเป็นความลับส่วนบุคคล

ยืนอยู่ในหน่วยก็จริงไม่มีถ่ายรูปก็จริง
แต่มากางให้เห็นชัดเจนว่าตัวเองเลือกอะไรยังไง
ให้เพื่อนถ่ายเนี่ยก็ติดคุกทั้งคู่เลย

ถ่ายค่ะแต่ไม่โพสต์ลงที่ไหนเลย

ถือว่าเป็นการถ่ายภาพการลงคะแนน
ของตัวเองก็ไม่ได้ของเพื่อนก็ไม่ได้

อาจารย์นอกเหนือจากนี้
ก่อนไป ปั๊มลายนิ้วมือนะคะ

แต่ผมเอาเป็นว่าผมขอร้องดีกว่า นะครับ
ว่าอาจจะเป็น คือกฎหมายไม่บอกว่าไม่ผิดอะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะใส่แบบนี้ไปเยอะแยะ
เต็มไปหมดนะครับเพราะแสดงเจตนาแสดงจุดยืน

แต่ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
มีการไปชี้หน้าว่ากันหน้าหน่วย
มีการไปโต้เถียงกันด่าทอกันเกิดขึ้น

มันจะไปเข้าความผิดฐานก่อความวุ่นวาย

แต่ว่าถ้าไปแสดงตัวมากเกินไปนะ
มีป้องมีป้ายไปนะแขวนคอไปเนี่ย

แต่บางคนเขามองว่าเขาก็ยังยินดีที่จะแสดงตัวแบบนั้น
แม้ว่าจะมีความสุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรับหรือไม่รับนะคะ
คือผมบอกไงครับว่าการใส่เสื้อ
ไม่ผิดกฎหมายเพราะไม่มีกฎหมายห้าม

เมื่อเราเรียกว่าเตือนด้วยความหวังดีแล้วเนี่ย
ก็แล้วแต่ท่านถ้าท่านไปถึงแล้ว
เกิดปัญหาของการที่ว่าไปโต้เถียงกับใครต่อใคร

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอีกหลายเรื่องนะคะคุณผู้ชม

จะไปลงไปออกเสียงประชามติกันแล้วนะคะ

เราไม่ได้แตะประเด็นเรื่องของเนื้อหารัฐธรรมนูล

เมื่อสักครู่นี้มันจะมีเรื่องที่เหลืออยู่อาจารย์

ส่วนใหญ่ใช้คำว่าขนคนขนคนเนี่ยนะคะ

อธิบายอีกรอบอาจารย์ตกลงใครทำได้บ้าง

ญาติพี่น้องคนข้างบ้าน
อยากจะติดรถไปด้วยเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นทำได้

นะครับไหนจะไปเลือกตั้งไปออกเสียงทั้งทีเนี่ยนะ

อันนี้เรียกว่าเป็นการอำนวยความสะดวก

ไม่ใช่ประเภทขนแล้วขนอีกขนแล้วขนซ้ำเงี้ยไม่เอา

ไม่ได้น้ำใจมากเกินไปก็ถือว่ามีเจตนาในการขนคน
ถ้าเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็แบบเหมือนกับเขาก็แบบ
ขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวพอฮะคือเป็นเหมือนกับญาติพี่น้องดีกว่านะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่แล้วล่ะ
ส่วนอย่างที่สองนะครับ ถ้าเป็นเอกชนเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย นะครับ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะ พาคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขนคนไม่ได้ทุกกรณี
นะครับ อย่างเช่นว่าผมเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม
วันนั้นคนงานผมมาทำงานนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าแหม
ให้เขาไปใช้สิทธิ์มันเสียเวลานะครึ่งวัน
ผมจัดรถเลยเป็นรถบัสอย่างดีเลยติดแอร์เลยนะ
แล้วก็เอาละขึ้นรถไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวก็จะไปส่งถึงที่

เสร็จแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะจะได้พร้อมเพรียงกัน

เอกชนทำไม่ได้ทุกกรณี
มีกรณีที่ผมพูดกรณีแรกกรณีเดียวก็คือว่า
เป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะครับอาจจะเป็นคนข้างบ้าน
นะครับก็ทำพอเป็น ให้เหมาะสมอย่าให้มากเกินไป
นี่คือกรณีที่หนึ่งนะของเอกชน
ตอนนี้กรณีที่สองเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานราชการ ค่ะ
นะครับ อันนี้เนี่ยในกฎหมายประชามติ
เขาบอกว่าสามารถยกเว้นคือราชการสามารถทำได้
แต่ว่าทางกรกตเองก็มีการออกแนวปฏิบัติไป
ว่าการทำดังกล่าวเนี่ยขอให้อยู่ในเงื่อนไขสองเงื่อนไขนี้
เงื่อนไขที่หนึ่งคือ ยอมให้ทำได้กรณีซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร

เราจะเกิดปัญหาภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาออกมาไม่สะดวกราชการก็จัดรถไปขนนะ
ไปอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนได้
หรือกรณีที่สองก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกแก่คนพิการคนสูงอายุ
นะครับอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยบ้านบางแค คนสูงอายุท่านจะออกไปใช้สิทธิ์
บ้านบางแคก็จัดรถตู้ สามสี่ เที่ยวขนแล้วขนอีกก็แล้วแต่เนี่ยไปใช้สิทธิ์ได้
แต่ทั้งสองกรณีนี้จะพื้นที่ห่างไกลก็ดี
ธุรกันดารยากลำบากก็ดี หรือคนป่วยคนพิการคนสูงอายุก็ดีนะฮะ
จะต้องในราชการดังกล่าวเนี่ยจะต้องทำหนังสือขอมาที่กกตจังหวัดก่อน
คือไม่ใช่อยู่ดีปั๊บวันที่เจ็ดก็อยากจะขนคนเลยไม่ได้นะครับ

จนถึงวันนี้นี่คือหมดเขตการขอแล้วป่ะคะ
คือยังขอได้แหละครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้วันศุกร์นะ
ก็เป็นวันราชการวันสุดท้าย
เพราะฉะนั้นก็คงจะรอดูผลถึงเย็นนี้ครับ
ขณะนี้ผมให้มีการสำรวจนะครับคงจะทราบพวกนี้ว่า
หน่วยราชการต่างๆที่ขอมาในแต่ละจังหวัดเนี่ย
มีที่ไหนบ้างในกรณีอะไร บ้าง อ๋อ

เราก็จะมีแนวในการสั่งการไปว่า
ในกรณีแบบนี้เนี่ยให้รีบแจ้งไปเลยว่าไม่ให้ทำ

แล้วเราสงสัยหน่วยราชการไม่ได้เหรอคะว่า
รับนโยบายมาใครเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้โอ้

คือการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนดังกล่าวเนี่ย

จะต้องไม่มีการชี้นำประชาชนในทางใดทางหนึ่ง

ถ้ามีการทำเกิดขึ้นเนี่ยก็ผิดรายมาตราเลยล่ะ

และโทษของข้าราชการที่ทำผิดนะ

ดังนั้นก็ต้องบอกว่าทำไม่ได้
ถ้าหากว่ามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย

สวมรอยทำทีเป็นขนประชาชนอำนวยความสะดวกประชาชน

เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์มือถือ

จะอัด วิดีโอจะอัดเสียง ถ่ายเลยครับ นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นคะแนนดิบหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ

เพราะว่าสถานีคงไม่ไปเก็บข้อมูลจาก เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยด้วยตัวเองถูกไหมฮะ
ดังนั้นกกตก็จะทำระบบรายงานสองแบบ

ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถ ปิกอัพไปที่เขต อืม
เขตก็ต้องรอจากทุกหน่วยมารวมกันนะทำเครื่องคิดเลขต่างๆนะฮะว่ากระทบยอดถูกต้องทั้งจังหวัดไหมถ้า ทั้งจังหวัดเสร็จแล้วก็ค่อยส่งให้ส่วน ค่ะ
กลาง ส่วนกลางก็รวมทั้งทุกจังหวัดก็ด้วยกัน ก็เป็นวันๆกว่าจะเสร็จ อันนี้คือแบบที่หนึ่งเรียกว่าแบบที่เป็นทางการค่ะ อืม

นั่นก็คือว่าเราให้กรรมการประจำหน่วยหนึ่งคนเนี่ย

ส่งมาปั๊บก็จะมีการรวมคะแนนขึ้นทันทีครับ
ค่ะ แล้วเราจะเกิดความผิดพลาดได้ไหมคะ?

วัน อันนี้คือคะแนนที่เป็นทางการค่ะ
แต่ขณะเดียวกันคือลดความอยากของผู้คน

ผลเป็นยังไงดิฉันลงไปแบบนี้จะเป็นไปตามชั้นหรือไม่เนี่ย
รอดูไม่เป็นทางการ ถ้าคะแนนไม่เป็นทางการเนี่ย
แพ้ชนะกันเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องสงสัย ค่ะ อ่า

ถ้าก้ำกึ่งก็รอทางการ นะครับ อ่า
อาจารย์หมดเวลาค่ะเดี๋ยววันที่เจ็ดเราพบกันอีกที
แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้ตัวต่อตัวแบบนี้นะอาจารย์ค่ะ

หมดเวลาของเราค่ะเดี๋ยวต่อที่ไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ

สวัสดีครับ